คุณผู้ชมคะที่แรกดูภาพเอ๊ะบ่อขยะเทศบาลหรือเปล่า

คือทำไมขนขยะมามาทิ้งตรงข้างทางกลางป่าแบบนี้ค่ะ

รถสีแดงกระบะคอกเนี่ยคันนี้เนี่ย

มันไม่ใช่บ่อขยะเทศบาลคุณขวัญจุดตรงนี้
คือบริเวณแถวข้างทางอยู่กลางป่านั่นแหละค่ะเอ้า
ซึ่งมันเป็นป่าป่าสาธารณะถนนเส้นทางระหว่างสำนักงาน
องค์การบริหารส่วนตำบลสังขะกับหมู่บ้านศรีนวล
อยู่ห่างจากอบตสังขะสักสี่ร้อยเมตรได้อันนี้คือที่สุรินทร์นะคุณผู้ชม
กระบะคันนี้มาพร้อมกับผู้ชายสองคนโอ้โหโกยขยะหลังกระบะแคปหลังกระบะเนี่ยค่ะ
แล้วก็เอาทิ้งลงไป หนุ่มเจ้าของคลิปเนี่ยคือนายสมรักโชดชุม
เขาบอกว่าผมขับรถกลับมาผมไปทำธุระในตัวเมืองที่อำเภอสังขะ
เขาไร้ความรับผิดชอบทำไมอะคุณจะมาทิ้งกลางป่าแบบนี้ได้ยังไง
ทำไมคุณไม่ไปทิ้งให้ถูกที่ต่อไปอีกหน่อยป่าก็กลายเป็นบ่อขยะสิ

แล้วเรื่องสุขอนามัยต่างๆล่ะ เชื้อโรค เชื้อโรคอีกล่ะล่าสุดเนี่ยนะวันนี้เลยนักข่าวของเราก็เลยไปดูหน่อยซิ เออ ใช่
ไปเจอโอ้โหนี่ค่ะอันนี้เป็นภาพเมื่อเช้าที่เราลงพื้นที่ไปคุณเห็นกองนั่นไหมล่ะ
บางส่วนโดนเผาแล้วบางส่วนยังเป็นขยะใหม่อันนี้เป็นพวกขวดพลาสติกแล้วก็มีถุงดำที่ฉีกขาดอยู่
กลิ่นเหม็นค่ะ พวกกาบินว่อนรอคุ้ยเขี่ยกองขยะหาเศษอาหารกินเศษขยะก็ปลิวตกอยู่แบบนี้ค่ะ
คนที่สัญจรผ่านไปผ่านมาก็บอกโอ้โหกลิ่นตรงนี้เหม็นมาก คุยกับชาวบ้าน
ชาวบ้านคือคุณนัทธวุฒิบอกว่าโอ๊ยกองขยะเหรอทิ้งมานานแล้วคนก็เอามาทิ้งเรื่อยแหละ
สกปรกเหม็นจะตายถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้หน่วยงานมาแก้ไขล่ะครับ
มันก็สกปรกเลยครับ ครับ สกปรก อ๋อฝากคนทิ้งไงบ้างพี่ ก็อยากให้ช่วยกันดูแลทำความสะอาดหน่อยครับ เพราะมันเป็นทางรถเขาวิ่งไปวิ่งมาประจำ อ๋อ เส้นหลักด้วย อืมอย่ามาทิ้งกันตรงนี้เนาะ ครับผม เมื่อตอนสายที่นักข่าวลงพื้นที่ไปนะเจอชาวบ้านเนี่ยเขาต้องผ่านเส้นนี้หลายคนเลย
ก็โบกอะโบกแล้วพี่คุยด้วยหน่อย
ภาษณ์ด้วยหน่อยไปเจอคุณป้าอีกคนหนึ่งเหมือนกัน
คุณป้าก็บอกว่าเอาจริงนะอย่าถ่ายป้าได้ไหมอย่าถ่ายป้าได้ไหม
ป้าไม่อยากออกทีวีแต่ว่าป้าก็อยากให้เอาขยะไปทิ้งที่อื่นมันสกปรกมันเหม็น
ไปเจอเด็กนักเรียนคนหนึ่งเด็กนักเรียนอายุสิบห้า
น้องก็บอกว่าโอ้โหคนที่เอามาทิ้งอะมันสกปรกนะครับถ้าเกิดว่าเผาก็จะไหม้ป่าอีก อ่าใช่
แล้วตรงนี้มันเป็นเส้นทางหลักด้วยมันดูไม่ดีเลยอยากให้มีจิตสำนึก